ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุชายคลุมคลั่ง
อยู่บนรถกระบะแล้วก็ไม่ยอมลงมาในมือก็ถือปืนด้วย
ก่อเหตุหลายสิ่งหลายอย่างไม่จ่ายค่าน้ำมันที่ไปเติมน้ำมันด้วย
เมื่อวานนี้ต้องระงับเหตุกันท่านก็ติดตามมาตลอดอยู่แล้ว
วันนี้เราได้คุยกับมือยิงสไนเปอร์ นะฮะที่ยิงเข้าไปแล้วก็โดนมือของคนก่อเหตุนะครับ
จนสามารถเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้เดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะเรื่องปฏิบัติการตรงนี้นะครับ

ซาเล้งมาแล้วปั๊บ ไปไป ไปไปไปไปไปไปไป ไปไปเลย
เอาเลยเอาเลย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ
ทัชพลทองปานอายุสี่สิบปีที่ก่อเหตุเมื่อวานนี้
แถวหัวไซนครศรีธรรมราช มือยิงสไนเปอร์ชุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ตัดสินใจยิงเล็งไปที่มือเลยนะฮะเพราะถือปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา
จนเข้าไปใกล้ไม่ได้เลย แล้วสุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
ที่เขาห่วงนักห่วงหนารถคันนี้เนี่ยเนี่ยรถกระบะที่ว่าลากมาอยู่ข้างทาง
เนี่ยนะฮะแต่ไม่ยอมออกไปไหนเลยนะฮะในรถมียาบ้าอยู่สามมัด
ตำรวจบอกนับแล้วเป็นหมื่นเม็ด ยาไอซ์อีกจำนวนนึง
เมื่อวานนี้ช่างภาพของเรานะครับคุณนัทประคันนะฮะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวคุณบอมอภิวัตรไปทำข่าวที่ภาคใต้
ไปเจอเหตุพอดีก็เลยติดตามเหตุนี้ตั้งแต่เช้ายันบ่ายอะนะ
เมื่อวานนี้ประมาณเก้าโมงเช้านะครับ นายทัชพลขับรถกระบะอีซูซุสีขาวไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
แถวหัวไซนครศรีธรรมราช ทีแรกมายืนสูบบุหรี่อยู่ก่อนนะครับ
แล้วพอไปเติมน้ำมันเนี่ย บอกว่าเติมสองพัน แต่ว่ามันเติมไปได้แค่พันแปดร้อยห้า
น้ำมันเต็มถังขอเก็บเงินไม่จ่ายเงินเอาปืนมาขู่พนักงานปั๊ม
แล้วขับรถหนีออกมาเลยทั้งที่ยังมีป้ายติดตั้งอยู่หน้ารถเวลามาเติมน้ำมัน
ทีนี้พอขับออกมาได้สองร้อยเมตรจากปั๊มเนี่ยมีจุดตรวจของสพหัวไซอยู่แถวนั้นพอดี
อยู่ใกล้ใกล้กับโรงเรียนวัดฉิมหลานะฮะเจ้าหน้าที่เห็นพิรุษก็คือ
ทำไมรถคันนี้ มีป้ายของปั๊มน้ำมันเนี่ยวางติดค้างอยู่ที่หน้ากระโปรงรถ
ก็เลยเรียกเพื่อให้หยุดเพื่อจะตรวจค้นหรือว่าจะสอบถาม
แต่นายทัชพลไม่ยอมลงมาจากรถไม่เปิดกระจกด้วย
นั่งอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงจนการจราจรติดขัด
ตำรวจตัดสินใจนะฮะ ไปเอารถยกมาเคลื่อนย้ายรถ
จากกลางถนนไปจอดริมถนน พอจะเข้าไปถาม
นี่ฮะตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
ระดมกำลังมาเสริมนะฮะจนช่วงบ่ายเนี่ยหน่วยสวาสตร์ราชเดชนะครับ
สังกัดกองสืบนครศรีธรรมราชพร้อมกับอาวุธครบมือก็มาตรึงกำลังรอบพื้นที่
ก็เริ่มต้นใช้ยุทธวิธีจากการเอาโล่กำบังนะมาเป็นโล่ป้องกันตัว
แล้วก็บุกเข้าไปประชิดรถ มีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาบัญชาการเหตุการณ์ด้วย แล้วมาเจรจาเกลี้ยกล่อมกับคนร้าย
คุยกันอยู่อีกชั่วโมงกว่าก็ไม่เป็นผลนะฮะไม่ยอมวางปืนไม่ยอมลงมาจากรถ
ไม่ยอมหนีห่างรถเลย บ่ายสองตำรวจบุกประชิดอีกรอบนึง
คราวนี้ตำรวจเนี่ยถูกคนร้ายยิงใส่มาสามนัด
โชคดีกระสุนเนี่ยโดนเข้าไปที่นิ้วของตำรวจนายหนึ่งไม่โดนจุดสำคัญ
แต่ก็เจ็บไปนายหนึ่งต้องถอยร่นออกมา
แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้แก๊สน้ำตายิงใส่ไปในรถคันนั้นสามสี่นัด
จนแบบควันฟุ้งกระจายไปทั่ว
แต่นายทัชพลก็ไม่ยอมลงมาจากรถ
นี่ฮะอยู่ในรถกับแก๊สน้ำตา ค่ะ
มีบางช่วงพอยอมลงมาก็เอาพัดมาพัดอะไรพวกนี้นะครับ

จนกระทั่งสิบห้านาฬิกา
มือสไนเปอร์ของหน่วยสวาสตร์ราชเดช
ได้รับคำสั่งให้ยิงสกัดคนร้ายได้

เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนนะฮะพื้นที่เกิดเหตุ

ต้องเอาความปลอดภัยของเด็กด้วย
จึงตัดสินใจลั่นไกยิงใส่นะฮะ
ไปที่มือที่คนร้ายถือปืนอยู่
แล้วก็สามารถควบคุมตัวได้
ประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรวมแล้วก็

คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับ
เจ้าหน้าที่นะฮะมือสไนเปอร์ที่ลั่นไกใส่คนร้ายนะครับ
เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือว่าหน่วยสวาสตร์ราชเดช
สังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทร นครศรีธรรมราช
ซึ่งเชี่ยวชาญยุทธวิธีขั้นสูง
คือเขาก็ยินดีให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์กับเรา
แต่ว่าตำรวจนายนี้ท่านบอกต้องขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวตนนะ
เพราะต้องปฏิบัติงานในเชิงภารกิจพิเศษ
โดยเล่าว่าจริงแล้วในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ไม่อยากให้คนร้ายบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอยู่แล้ว
แต่ถ้าสถานการณ์บีบบังคับเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการ
อย่างเมื่อวานนี้จุดเกิดเหตุเป็นจุดหน้าโรงเรียนและใกล้เวลาเด็กจะเลิกเรียน
ถ้ามีเด็กออกมามีผู้ปกครองมารับบุตรหลานเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุวุ่นวายโกลหน
หรือถ้าคนร้ายไปคลั่งยิงใส่เด็กวิ่งเข้าไปในโรงเรียนมันก็จะเกิดความสูญเสียมหาศาล
ก็เลยขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเพื่อตัดสินใจเหนียวไกลยิงคนร้าย
รับว่าเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ถ้าจะวิสามันคนร้ายก็ทำได้
คือทำได้ทุกช่วงเลยบางช่วงเขาเดินออกมานอกรถก็มีใช่ไหม หมาพัดมาดูรถอะไรเยอะแยะไปหมด
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันตั้งแต่เมื่อวานไงคะ
ว่าโอ้โหถ้าเป็นต่างประเทศเขาวิสามันคนร้ายไปเลยหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องโดยเฉพาะตั้งแต่ที่ยิงสวนใส่เจ้าหน้าที่มาสามนัด
ใช่แล้วมันมีจังหวะที่สามารถวิสามันได้อะค่ะ
แต่ มือสไนเปอร์ท่านนี้บอกว่าเลือกที่จะไม่ทำ ค่ะ
เพราะมันยังมีทางเลือกอื่นไม่อยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้น
รับว่าตอนนั้นก็มีความกังวลอยู่บ้าง
เกรงว่าจะพลาด แต่ถ้าไม่ตัดสินใจลงมือยิงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวจังหวะมันจะไม่มีอีก
จึงต้องตัดสินใจแล้วสุดท้ายก็โอ้โหแม่นมากๆนะฮะ ตอนนั้น
ผมอยากจะอยากจะแล้วอยากจะวิแล้วแต่ด้วยด้วยไม่อยากไม่อยากเกิดความสูญเสียนึกออกไหมครับ

ว่าตำรวจวิสามันเอาอีกแล้ว

มันเกิดได้แต่เราเลือกที่จะไม่ทำครับผมเลือกที่จะถอยดีกว่า ทำได้เลยครับ หลักหลักหลัก use of force ได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นรหัสสีแดงแล้วครับเล็งอยู่นานไหม สามารถทำได้
ไม่เกินห้าวินี้ต้องลั่นแล้วครับ อืมในในตอนนั้นมีความกังวลไหมว่ามันอาจจะไปโดนจุดอื่น หรือเขาอาจจะขยับอะไร กังวล

ถึงถ้าเด็กนักเรียนเลิกเรียนมาเนี่ยแล้วมันเห็นเด็กนักเรียนเนี่ย
ซึ่งเป็นเด็กตัวน้อยอาจจะตัดสินใจยิงโป้งปั้งเข้าไปเด็กนักเรียนทางนักเรียนเนี่ย
ผมมองว่าถ้าโดนเด็กนักเรียนสักคนหนึ่งความเสียหายจะ
มหาศาลกว่านี้ ซึ่ง
ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยตัดสินใจขออนุญาตผู้บังคับบัญชา

ถามมาทางเพจว่าเอ๊ะทำไมรถต้องใช้รถยกลากไป
คือตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจด่านสกัดอยู่เนี่ย
รถก็มาตรงเลนกลางถนน
แล้วพอจะขอตรวจค้นคนร้ายที่มียาบ้งยาบ้าอะไรในรถด้วยเนี่ย
ดับเครื่องดึงเบรกมือปิดกุญแจล็อกไม่ยอมลงมาจากรถเป็นชั่วโมง
แล้วไม่ขยับไปไหนเลยค่ะมันกีดขวางการจราจร
ก็เลยต้องเอารถยกยกเข้ามาข้างทางใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามคุยกับคนร้ายสุดท้ายคนร้ายเนี่ย
เอาปืนขึ้นมาขู่เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างที่เล่าให้ฟัง
โลกโซเชียลเมื่อวานนี้ชื่นชมการทำงานของ
ชุดปฏิบัติการของตำรวจเป็นอย่างมากนะครับ
ทั้งที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์หรือว่าทาง ยูทูบ ด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่บอกว่าตำรวจยิงแม่นมากชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่ใช้วิธีเกลี้ยกล่อมแบบใจเย็นมากด้วยในช่วงแรก
ชุดนี้สุดยอดมากสมควรได้รับเสียงชื่นชม
ชื่นชมตำรวจมากงานนี้ยิงจุดอื่นก็ตาย
คือถ้ายิงตายก็เดี๋ยวถูกโทษอีกกล่าวโทษตำรวจอีก
แบบนี้ดีที่สุดแล้วนะแล้วก็ชื่นชมทั้งเรื่องการเจรจากรรม
ปฏิบัติการที่เฉียบขาดแต่อ่อนโยนและนุ่มนวล
คอมเมนต์ก็มีคำถามว่าทำไมไม่วิสามันไปเลย
ยิงใส่ตำรวจขนาดนี้ ตำรวจเขาก็มีครอบครัวนะ
เกิดเขาเป็นอะไรไปเนี่ยจะทำยังไงค่ะแต่เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ก็
อธิบายให้ฟังแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวานก็ไปบัญชาการเหตุการณ์อยู่ พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ
บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงโรงเรียนจะเลิกแล้ว
ที่ไม่ตัดสินใจวิสามันผู้ต้องหาในการระงับเหตุ
เพราะโดยปกติจุดเริ่มต้นของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็ไม่ต้องการให้มีความสูญเสียทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว ว่าในการทำงานของตำรวจเรานะครับเราไม่ได้ทำตามความสะใจนะครับทุกอย่างเนี่ยเราทำไปเนี่ยเรามียุทธวิธีแล้วเราก็วิเคราะห์

มียาบ้าอีกสามมัดรวมแล้วตำรวจบอกเป็นหมื่นเม็ด ยาไอซ์อีกจำนวนนึงนะฮะ แล้วก็ไม่รวมเรื่องต่อสู้ขัดขวางยิงใส่เจ้าพนักงานจนบาดเจ็บอีกนะ หลายสิ่งหลายอย่าง หลายข้อหาหนักๆเลยค่ะ อืม